เช้าอย่างนี้เหมาะสมเหลือเกินที่จะพูดเรื่องครี่ฮะ

ลุงคลี่ลุงปาคลี่ฉี่อึ

รอบนี้ต่างคนต่างยกมือไหว้ให้กับกันและกัน

กาวใจคือตำรวจในพื้นที่ฮะ

ท่านผู้อำกับภูทรเมืองสุพรรณบุรี

ว่ารอบหน้าจะไม่มีครี่ฉี่
หรืออึหรือมวลสารใดๆอีกต่อไปแล้ว

และเหมือนกับให้หลักคติเตือนใจ

ถอยกันมาคนละเก้าสองเก้าจะดีที่สุด

เฮียซาหรือคุณลุงแหละที่เราบอกไว้เนี่ย

จากนี้ไปจะไม่มีปัญหากับใครอีกแล้ว
แต่จริงแล้วเนี่ยมันยังมีอะไรอารมณ์อยู่ในใจนะ

คนนี้เนี่ยเป็นคนที่น่ารักฮะ
มีบุญญาบารมีวาจาศักดิ์สิทธิ์

ลุงก็เลยยอมยอมจับไม้จับมือ
เอาล่ะแต่จับไม้จับมือแล้วสัญญาลูกผู้ชาย
จากนี้ไปจะไม่มีมวลสารใด
ให้กับบรรดาเพื่อนบ้านอีกต่อไปแล้วนะครับ
เท่ากับว่าเรื่องลุงปาครี่ฉี่อึ
จบสวยรวยมารยาทจับมือกันเรียบร้อย
สงบศึกสงครามจะไม่มีอีกต่อไปนะฮะ